เหตุการณ์นี้ที่เชียงใหม่วัยรุ่นป่วนเมือง
เหตุเกิดที่ถนนสายหางดงมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเชียงใหม่

วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมาเป็นสิบคันเลย

แล้วในภาพจะเห็นเลยว่าควันขโมงเหมือนกับมีระเบิด
แล้วในมือของแต่ละคนมีอาวุธกันทั้งนั้นเลย

เนี่ยในมือมีมีด

แล้วขี่กันมาแบบนี้น้องคิงคุณผู้ชมค่ะ

ไปเลยแล้วควันขโมงมีระเบิดมีอะไรมีอาวุธครบมือ
นี่คือถนนสายหางดงมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเชียงใหม่คืนวันที่แปดมิถุนายนค่ะ
ชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้เขาทนไม่ไหวจริง

ต้องปราบรามปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้มันน่ากลัวเกินไป
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้อย่างที่มิ้วบอกนะคะว่ามีคนเจ็บมีคนตาย
ข้อมูลเบื้องต้นก็คือเสียชีวิตไปหนึ่งรายคนบาดเจ็บนิ้วขาดนะคะ
และเหตุการณ์เนี่ยเหมือนกับมีการไปโพสต์กันในโลกออนไลน์ด้วยนะ

ท้ากันไปท้ากันมา คิดว่าเท่หรืออย่างไรกับพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ ไม่แน่ใจว่าใช่ชื่อกลุ่มไหมนะเหมือนกับใช้ชื่อกลุ่มว่าบัง
โพสต์ภาพมีอาวุธเอ่ยอะไรเอ่ยมีมีดวางอยู่บนเตียงนอน
โพสต์ภาพแก๊งตัวเองอยู่กลางถนน
รายถึงขั้นโพสต์รูปปืนลูกโม่
แล้วมีข้อความท้าทายในลักษณะที่ว่าออกมาหน่อย
หนีทำจุดจุดอะไรนี่

โอ้โห คนวิจารณ์กันเยอะมากค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาหวาดภาวะ
กันมากค่ะแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้จริงเราส่งนักข่าวของเรา
ตรวจสอบเรื่องนี้ให้ ไอ้การโพสต์ที่เห็นเนี่ยค่ะ เยาะเย้ยกันไปมา
ท้าทายกันไปมาระหว่างวัยรุ่นสองกลุ่ม แก๊งบัง กับแก๊งล่าบัง อ๋อมี
แก๊งล่าบังด้วย มีแก๊งบังกับแก๊งล่าบัง เขาทะเลาะกันนะคะ แต่พอ ครับ
เริ่มเป็นข่าวอะลบรูปลบอะไรออกกันหมดแล้วนะในโลกโซเชียลใน
ตอนก่อเหตุไม่กลัวไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปค่ะถนนวงแหวนรอบ๓
เชื่อมระหว่างอำเภอสารพีกับอำเภอหางดงนะคะ
ก็คือจุดที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะที่มีการโพสต์เอาไว้
เราได้คุยกับแม่ค้าท่านหนึ่งนะคะแม่ค้าก็เล่าให้ฟังว่า
ตอนเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
กลางคล้ายประทัดแต่ไม่รู้ว่าประทัดหรือระเบิดหรืออะไร
แล้วควันขโมงเลยตกใจมาก
คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เธอบอกเธอกลัวเพราะว่าร้านเธอก็เปิดขายของจนดึกทุกวัน
ไม่รู้วันดีคืนดีจะมากันอีกหรือเปล่านะคะ

นานเหมือนกันค่ะวิ่งไปมาไปมาหลายรอบอยู่

อยากฝากบอกอะไรถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไหมคะ
ว่าจัดการกับปัญหานี้ยังไงบ้างค่ะ เอ่อก็

มาตรวจบ่อยก็ได้ค่ะ

นอกจากนี้นะคะมีเยาวชนที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่ากำลังเลิกงาน
ขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้าน

วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ห้าสิบกว่าคัน ห้าสิบกว่าคัน ห้าสิบกว่าคันเลยเหรอครับ
ค่ะบางคันจอดใต้สะพานบางคันก็ขี่กันอย่างนี้แต่มีอาวุธกันเกือบทุกคนเลยนะ

แล้วขี่รถจักรยานยนต์ไปเจอแบบนี้เป็นเราเราทำไง

กลับบ้านอีกทางดีกว่าไม่กล้าเสี่ยงไปอะค่ะ

พอเราตอนแรกเราจะไปไหนนะตอนนั้น
จากนี้ก็จะเห็นแบบวัยรุ่นเต็มสะพานนี้แล้วครับผม

ได้ยินเสียงคล้ายปืนเลยไหม?

แต่จะได้ยินก่อนจะออกมาจะได้ยินเสียงระเบิดก่อนครับ

พงวิวัฒนาชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ก็ท่านก็บอกว่าเหตุการณ์นี้
คือตำรวจขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจริงแล้วไม่ได้มีใครเสียชีวิตนะ
แต่ข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้มาว่ามีเสียชีวิตแล้วก็มีคนนิ้วขาดใช่ไหมคะ
ตำรวจบอกว่าคือยังไม่มีข้อมูลเรื่องของผู้เสียชีวิต
และไม่เห็นมีใครมาแจ้งความเลย

แต่ตำรวจบอกว่าไม่มีใครไปแจ้งความเรื่องคนเจ็บเรื่องคนตาย
แต่ตำรวจทราบเรื่องแล้วเห็นคลิปแล้ว
อยู่ระหว่างตามตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดมาสอบปากคำ
และดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย

แล้วเห็นว่าคนก่อเหตุอายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เองนะครับ